เดี๋ยวผมมีนำเสนออีกหนึ่งเมนูนะครับ
พาไปที่เมืองโบราณหน่อยที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
ที่นี่นะน้องใบตองนะเป็นเมืองโบราณที่เขามีศิลปะวัฒนธรรม
แล้วก็มีสิ่งที่เป็นเรื่องราวของความโบราณอยู่
แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวนี้เนี่ยเรื่องของความอร่อยเรื่องของบะหมี่นะครับ
สูตรโบราณแต่มาประยุกต์ให้เข้ากับยุคใหม่แบบนี้
เป็นบะหมี่ชาโคที่ดีต่อสุขภาพ
ผมนำมาจากรายการนี้เล่าเส้นเป็นเรื่อง

จำได้ไหม จำได้สิคุณ
เป็นไงสุดยอดเมนูแห่งเมืองแคว้นโบราณที่ว่านี้ครับ
บะหมี่ชาโคหมูแดงแห้ง
ดูสิครับแค่ชื่อนะ

แล้วก็ปรุงให้อร่อยเลยรับรองว่าติดใจแน่
เขาบอกว่าร้านนี้ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวหมูสุกสาลา
เปิดมานานกว่าหกสิบปีตั้งอยู่ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
เป็นบะหมี่ทำเองคิดค้นโดยลูกชายของเจ้าของร้าน

เขาบอกว่าเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วได้เห็นเส้นบะหมี่สีดำ
ทำมาจากหมึกของปลาหมึก
ด้วยการทดลองนำผงชาโคเนี่ยนะครับ
ที่ทำมาจากไม้ไผ่เผานำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ผสมกับเส้นบะหมี่ที่ทำเองของทางร้าน
คือปกติทางร้านจะทำเป็นบะหมี่เหลืองเป็นบะหมี่ไข่
แต่ออกรูปลักษณ์ใหม่ออกมาเป็นเส้นบะหมี่ชาโคสีดำแบบนี้นะครับ
พอลองทำออกมาปั๊บลูกค้าชื่นชอบ
นี่อย่างที่ผมบอกราดน้ำหมูแดงลงไปนิดนึงนะครับ

ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าครับ
จุดเด่นของบะหมี่ชาโคของร้านคือก๋วยเตี๋ยวหมูสุกสาลา

เส้นหอมเหนียวนุ่มอร่อยทานแล้วลงตัวจริง
ทานคู่กับน้ำซุปร้อนนะน้องใบตองนะสั่งแบบแห้งมา

เขาบอกว่าเส้นบะหมี่ของทางร้านก๋วยเตี๋ยวหมูสุกสารานั่นนะครับ

มีเส้นสีเหลืองแบบธรรมดาและเส้นสีดำแบบชาโค
เจ้าของร้านเนี่ยผลิตเองทั้งหมดนะครับเป็นบะหมี่ที่ทำเอง
ร้านไหนเป็นบะหมี่ทำเองผมว่าน่าจะขายดีนะ
แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านด้วย
แล้วก็เขาจะทำขายหน้าร้านอาทิตย์ละหนึ่งร้อยกิโลกรัม

ร้านก๋วยเตี๋ยวต่างจังหวัดเขาก็มาซื้อนำเข้าจากที่นี่ไปด้วยนะครับ
แล้วก็ได้รับความสนใจจากลูกค้าเป็นจำนวนมาก
มีออเดอร์เข้ามาจากทั่วประเทศไม่ขาดสาย
รวมถึงยังมีบริการขายทางออนไลน์อีกด้วยต่างหากนะครับ

แล้วนอกจากนี้เส้นบะหมี่ที่ทางร้านทำเองแล้วนะครับ
ทางร้านยังขายลูกชิ้นหมูสูตรเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอาม่าอากง
อาม่าอากงอาอึ้มอาเจก
นั่นแหละรุ่นเก่าเลยล่ะน้องใบตอง
รวมไปถึงเกี้ยวหมูแผ่นสูตรพิเศษให้กับลูกค้าด้วย

ใช่ก็ต้องจัดให้มันครบไปเลยนะครับ

ก็มีเกี้ยวแบบชาโคด้วย

แล้วก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
หรือว่าอยากจะเดินทางไปเที่ยวกาญจนบุรี
แล้วอยากจะแวะไปลองลิ้มชิมรสบะหมี่ชาโคก็ไปกันได้
ผมย้ำอีกครั้งแล้วกันอยู่ที่อำเภอท่าม่วง

เปิดทุกวันนะครับตั้งแต่แปดโมงเช้า
จนถึงบ่ายสามก็คือสิบห้านาฬิกา
ใครที่สนใจอยากจะลองออเดอร์ดูนะครับ
กับเส้นบะหมี่ลูกชิ้นสูตรดั้งเดิม

ของทางร้านก๋วยเตี๋ยวหมูสุกสาลาเนี่ย
โทรไปได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะครับ
มีส่งมาไหมหรือว่าจะไปทานที่ร้านแล้ว

เส้นบะหมี่ชาโคแห้งหมูแดง

และคุณผู้ชมถ้าหากว่าไม่ได้ไป
ก็พรุ่งนี้สิครับเปิดดูเอากับรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
จะบอกเล่าถึงเรื่องราวของอาหารเส้นทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทยเลย
วันพรุ่งนี้นะครับติดตามกันได้กับรายการนี้นะครับ
เล่าเส้นเป็นเรื่องช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันเสาร์ครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เปิดไปดู
เดี๋ยวจะมีหลายเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารเมนูเส้น
อาทิตย์นี้วันเสาร์นี้เป็นเรื่องอะไร
ไปติดตามกันได้ในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ

เย็นต้องรอดูพรุ่งนี้ก่อนสิ
เออแต่ถ้าอยากจะไปทานก็ไปกันได้ทุกวันแหละครับ
ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
วันนี้ วันนี้

พาไปเดี๋ยวพาไปแต่ออกค่าน้ำมันให้หน่อยนะ